เกิดขึ้นที่พัทยาค่ะแล้วไปแจ้งความเลยนะ
เอาคลิปมาให้ดูด้วยบอกว่า
โดนคนที่อยู่ตรงริมหาด
รุมตบขนาดต่างชาติไปช่วยก็ยังโดนด้วยเลยค่ะ
เอา เออ เออ เออ เออ โอ้โหคุณผู้ชม

คือโดนจิกหัวจนร่วงลงมาอยู่ที่พื้น
อันนี้คือริมหาดพัทยา

ใส่ชุดแบบเกาะอกส้นสูงมาแบบนี้
แล้วเหมือนกับไปเจออีกฝั่งหนึ่งคู่กรณี

นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินผ่านมาเห็นพยายามจะช่วย
เอ้ากลุ่มนั้นทำร้ายนักท่องเที่ยวอีก
นักท่องเที่ยวก็พยายามที่จะสู้กลับต่อยสวนคืนไปนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักตีสามได้
เมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานี่แหละตรงริมชายหาดพัทยาใต้

เธอชื่อคุณปรีชาอายุสิบเก้าปี

คืนนั้นก็ยืนเล่นอยู่กับเพื่อนริมหาด

มากันสองคนเดินเข้ามาแบบท่าทางเมาแล้วอะ
แล้วก็พูดว่าพี่เบิร์ตต้องช่วยตีความนั่นแหละ

หรือยังไง ถ้าพี่เข้าใจแต่มันมันจะเป็นอย่างอื่นได้มันก็ทรงผมป่ะ

เอาไหมล่ะรวบตึงเลยไหมล่ะอะไรอย่างนี้
เออทีนี้ค่ะตบจิกผม
จนทำให้ตัวของคุณปรีชาเสียหลักล้ม
แล้วก็โดนอีกฝ่ายเอาส้นสูงฟาดฟาดหน้าฟาดหัว

แต่ว่าก็โดนทำร้ายต่างชาติก็สู้กลับชุลมุนกันอยู่พักใหญ่
ชาวบ้านมาห้ามทีนี้ก็เลยยอมแยกย้ายกันค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะโอ้ตัวคุณปริชา
เธอก็มีรอยแผลเต็มตัวไปหมดเลยหน้าปูดบวมจมูกเบี้ยว
แล้วก็บอกด้วยนะว่าฉันไม่รู้จักหรอกอีกฝ่ายนึง

แล้วก็เดินปรี่เข้ามาทำ
เขาก็เดินเข้ามาชี้หน้าเราว่าน้องรวบตึงคนนี้เหรออย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เดินปรีเข้ามาทำร้ายเรากระชากหัวเราลงกับพื้น
เหมือนกับเขามีอาการมึนเมานะคะตอนที่เข้ามา
แล้วก็ปรีเข้ามาดึงหัวเราอะค่ะกระชากลงกับพื้น
ด้วยความที่เขาตัวใหญ่นะคะเราก็สู้เขาไม่ไหว
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตอบโต้นะคะ
นักท่องเที่ยวพยายามเข้ามาช่วยเหลือค่ะเป็นชาวต่างชาติ
ซึ่งก็โดนสาวประเภทสองทั้งกลุ่มนี้ค่ะ

อยากให้ ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำความผิดให้ถึงที่สุดค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เหมือนกับบ้านเมืองเรา
ไม่มีความปลอดภัยถูกต้องไหมคะ

ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะ อืม ครับ เออ